คุณผู้ชมคะลักษณะทางกายภาพของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยคือยาวสักประมาณ สิบ กิโลเมตร สามร้อยสิบหก เมตร
ความยาวเนี่ยส่วนหนึ่งก็อยู่ฝั่งไทย อีกส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งพม่าฝั่งไทยเนี่ยแน่นอนนะคะทุกสรรพกำลังช่วยกันไม่ว่าจะเป็นขุดเจาะหรือว่าการเอาพร่องน้ำออกมาเนี่ยนะคะ
ส่วนฝั่งที่ไม่ทอดไปทางพม่าเนี่ย กู้ภัยของรัฐฉานพม่าเขาก็ช่วยนะ เขาช่วยไปสำรวจไปหาปากถ้ำที่จะเข้าไปภายในถ้ำเนี่ยนะคะอืม
ล่าสุดค่ะ Facebook ที่ชื่อว่าราชสีห์จิตอาสาได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพ ข้อความระบุบอกว่าหน่วยกู้ภัยรัฐฉานแห่งสหภาพเมียนมาหรือพม่าดำเนินการปฏิบัติภารกิจสำรวจปากถ้ำของเทือกเขานางนอนบริเวณฝั่งประเทศพม่าเพื่อสนับสนุนภารกิจการค้นหาทีมหมูป่าที่หายตัวไป พวกเขาได้ลงไปใน

ครั้งนี้นะคะนอกจากเจ้าหน้าที่จากทางภาครัฐแล้วเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย ทำงานเต็มที่เหมือนกัน หลั่งไหลมาจากทุกจังหวัดเลยนะคะมาหยิบมาจับมาช่วยทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยคล่อง ตัว มากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าขอทำแค่นั้นก็ยังดีแม้ว่าการเป็นอยู่จะค่อนข้างลำบาค่ะ อืมจิตอาสา ต่างๆ ค่ะ กมากนะ คะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความเป็นอยู่ของอาสา ค่ะ อืม
ภัยจากหลายพื้นที่นะคะ ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย บูรณาการร่วมกันในปฏิบัติการออกค้นหา สิบสาม ชีวิต ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย ช่วงกลางคืนเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูสภาพความเป็นอยู่ของอาสาสมัครกู้ภัยจากสมาคมต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ที่อาสาเดินทางไปช่วยน้องๆนะคะ คือนายสุรเชษฐ์อิงคะนันทวารีหัวหน้าชุดอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
อยู่เหนือถ้ำถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนขึ้นไปซึ่งก็พบว่าโพรงถ้ำที่เข้าไปสำรวจยังคงตันอยู่แต่ทีมงานก็ไม่ได้ลดละความพยายามนะคะ
ขอทำงานต่อไปจนกว่าจะสำเร็จก็คือพบตัวทั้งสิบสามคน
เช่นเดียวกับนายจรูนพิสูจน์หัวหน้ากู้ภัย
มูลนิธิรวมใจอพรอำเภอเมืองเชียงใหม่
บอกว่านำอาสาสมัครมาร่วมงานครั้งนี้ สิบห้า นายด้วยกัน

ซึ่งเมื่อวานนี้รับมอบหมายให้ไปสำรวจปล่องสำรวจโพรง
ซึ่งอยู่เหนือถ้ำโดยใช้เวลาเดินเท้าหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งโพรงที่เจ้าหน้าที่เคยไปสำรวจมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ทีมทหารและเจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปประมาณยี่สิบเมตร
แล้วพบรอยแยกของหินมีแยกซ้ายมีแยกขวา
พบรูที่สามารถมองลอดเข้าไป
ก็มองเข้าไปคือมันเห็นว่าน่าจะเข้าไปได้อีก

โดยเจ้าหน้าที่ที่โรยตัวลงไปในโพรงนั้นได้เอามือเอื้อมเข้าไปในปล่อง
พบว่าจับดูข้างในมีลมผ่านมือ
สามารถคาดคณีได้ว่าตรงนี้น่าจะมีทางเข้าของลม

ซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถทะลุลงไปข้างล่างได้อีกเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
วันนี้ทีมเจ้าหน้าที่สำรวจชุดใหญ่จะเข้าไปสำรวจโพรงนี้อีกครั้ง
สำหรับอาหารการกินนอกจากที่อยู่จะต้องนอนที่วัดแล้วนะคะ
อาหารการกินกลุ่มแม่บ้านในหมู่บ้าน
จัดทำโรงครัวเลี้ยงอาหารอาสาสมัครกู้ภัยสามมื้อเลย
โดยมีประชาชนนำอาหารและเครื่องดื่มมาบริจาคเป็นจำนวนมากค่ะ